ดูกันหน่อยผมว่าหลายคนเคยเจอเหตุ

มีผู้ชายคนหนึ่งเขาเป็นเจ้าของโรงงานเฟอร์นิเจอร์

แล้วก็มีกลุ่มวัยรุ่นอาศัยอยู่ห้องเช่าฝั่งตรงข้าม
วันดีคืนดีไปยืนฉี่อยู่ข้างกำแพงโรงงานเขา

ก็ออกไปเตือนนะก็มีปากทรงปากเสียงกันวัยรุ่นก็ไม่พออกพอใจ
เจ้าของโรงงานก็พยายามจะเอาน้ำไปล้างเหตุผลที่ต้องห้ามเพราะอะไรคุณผู้ชม
ทราบกันดีว่าปัสสาวะเนี่ยนะมันก็มีกลิ่น
แล้วมันก็เข้าที่โรงงานมันก็เป็นเรื่องของมลพิษทางกลิ่นอะไรแบบนี้
มันก็ต้องแบบไม่เหมาะไม่ควรอยู่แล้วอะนะพอไปเตือนเขาสุดท้ายเนี่ยนะถูกทำร้ายร่างกาย
โกรธเหรอเออโกรธซะอย่างนั้นเอาปืนมาตีที่ศีรษะที่หัวเขา
ไปทำร้ายเขาถึงในโรงงานแบบนี้คือเหตุการณ์เนี้ยผู้หญิงคนหนึ่ง
ซึ่งเป็นภรรยาของเจ้าของโรงงานเนี่ยเอาเรื่องมาร้องเรียนทางเพจของ
ไทยรัฐออนไลน์ของเรานี่เองครับเราก็เข้าไปตรวจสอบเล่าแบบนี้แล้วกัน
โรงงานเฟอร์นิเจอร์ของเขาเนี่ยอยู่ด่านสำโรงหกสิบนะฮะ
ที่ตำบลสำรงเหนือจังหวัดสมุทรประการ นะฮะ
แล้วก็มีคลิปหลากหลายมุมออกมานะฮะเป็นคลิปวงจรปิดของโรงงาน
นะกลุ่มวัยรุ่นเนี่ยเขาตั้งวงเล่าอยู่หลังโรงงานของแฟนเขา
แล้วพอดื่มเหล้าเสร็จปุ๊บก็ปวดฉี่นะ
เอาไปฉี่ข้างกำแพงแต่ไม่เข้าไปฉี่ในบ้านตัวเองนะ
อ่าไปฉี่ข้ามกำแพงนะฮะแน่นอนแฟนเธอก็ไปเตือนวัยรุ่นไม่พอใจ
กรูกันเข้าไปทำร้ายร่างกายเอาปืนลูกโม่ฟาดไปที่ไทยทอย
นะพอไปแจ้งความตำรวจบอกว่าปืนปลอม และหาปืนไม่เจอด้วย
ก็แค่บาดเจ็บเล็กน้อยก็ไปคุยกันเองสิ ค่ะ
เรียกค่าเสียหายกันเองอ้าวทำไมว่าอย่างนั้นล่ะนะฮะ
ตอนนี้นะทางโรงงานเองก็เสียหายนะฮะเพราะว่าเขาบุกเข้าไปถึงข้างในโรงงาน
พนักงานเองก็หวาดระแวงไม่กล้าไปทำงานเพราะไม่รู้ว่าคนก่อเหตุ
กลับมาก่อเหตุอีกหรือเปล่าเพราะว่าที่เขาอยู่กับโรงงานมันอยู่ติดกันด้วย
นะฮะเจ้าของโรงงานชื่อว่าในแบรนด์โสรัสไบเยอร์ครับนะฮะ
เขาบอกว่าเขาก็เป็นคนเจ็บด้วยเขาบอกว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้น
มิถุนายนสักสี่ห้าโมงเย็นเขาเห็นแล้วจากกล้องวงจรปิด
มีเด็กวัยรุ่นไปยืนฉี่ข้างกำแพงก็ออกไปเตือนบอกว่า ห้องน้ำก็มี
ทำไมไม่ไปเข้าล่ะอีกฝ่ายก็โตเถียงมาเหมือนจบนะ
เหมือนแยกย้ายกันไปนะฮะเสร็จปุ๊บยกพวกกลับมารุมทำร้าย
เอาปืนฟาดที่ต้นคอเขาเขายังมีบาดแผลเห็นไหม
ชี้ให้ดูเนี่ยมันยังแดงช้ำอยู่เลยแล้วเขามั่นใจว่ามันเป็นปืนจริง
ไม่ใช่ปืนปลอมอย่างที่ตำรวจบอกแน่นอน
เหตุการณ์แบบนี้เราค่อนข้างหวัดกลัวครับผมก็ใช่ครับ
เพราะผมมีธุรกิจที่นี่ครับผมแต่ผมก็มีพนักงาน
เป็นยี่สิบกว่าคนนะครับผมที่ผมต้องดูแลเหมือนกันนะครับ
แล้วเจอเหตุการณ์แบบนี้มันก็ค่อนข้างอันตรายสำหรับผมด้วย
แม้กระทั่งคนที่เขาถือปืนมาด้วยครับเขามาขู่ผมด้วยครับ
แล้วก็บอกด้วยเดี๋ยวเจอกันกลางคืน นี่มีการขู่นะเดี๋ยวเจอกันอีกนะ
ในแบรนด์เขาบอกว่าตำรวจเนี่ยสอบสวนแล้วแต่
คุณผู้ชมผู้ก่อเหตุทุกคนเขาบอกเขาปฏิเสธ
เขาไม่ได้ทำเอ้าภาพในคลิปก็เห็นก็มีอยู่นะฮะ
แต่เขาคิดว่ามันไม่น่าจะยอมความกันได้เพราะว่าภาพมันก็มี
บอกว่ามันอันตรายมากมันมีการข่มขู่กันด้วยนะ
ทีมข่าวก็เลยต้องสอบถามไปยังตำรวจสพสำรงเหนือ
ตำรวจก็บอกว่าตอนนี้รู้ตัวผู้ก่อเหตุแล้วนะ
กำลังติดตามสอบสวนอยู่นะนะฮะก็ต้องรู้นะฮะ
ภาพมันชัดขนาดนั้นนะฮะทีมข่าวเองก็พยายามจะไปหากลุ่มผู้ก่อเหตุ
แต่ก็ไม่เจอตัวไม่รู้หายไปไหนสอบถามคนในพื้นที่ก็บอกว่า
ไม่เจอตั้งแต่เกิดเหตุแล้วหายไปเลยนะอยากชี้แจงก็ติดต่อมาแล้วกันนะฮะ
สำหรับผู้ก่อเหตุเพราะว่าอย่างในภาพนี้
มีหลายคนมีทั้งผู้หญิงผู้ชายที่เข้าไปในโรงงานเขา
ติดต่อมาได้ทางเพจของไทยรัฐออนไลน์ก็ได้นะครับ